ผมก็ไม่น่าจะมีอะไรครับผม
ต่อยมาครั้งแรกก็ชนะได้ค่าตัวหนึ่งร้อยหกสิบบาท

ต่อยลุมพินีมันก็แบบ
อยู่ในประเทศไทยมันก็มีคนเชียร์เยอะ

ก็ทำให้เราตกใจเหมือนกันครับผม
ตอนนั้นผมอายุประมาณ สิบหก ปีครับผม

ผมก็เริ่มมีชื่อเสียงมาครับผม
ก็ได้ค่าตัวสี่ห้าหมื่นหกหมื่นครับ
ก็คิดว่าน่าจะเอาดีทางมวยได้ครับ
ก็เลี้ยงครอบครัวได้ครับตอนนั้นครับ

เรื่องทำให้พ่อให้แม่มีความสุข

ผมก็ไม่น่าจะมีอะไรครับผม
ตอนนั้นก็มีก็มีนักมวย
เขามาเปรียบมวยแถวตามหมู่บ้านครับผม

เห็นพ่อพ่อก็เคยต่อยกับ

ก็ได้ขึ้นต่อยตอนนั้นครับผม

ก็ชนะได้ค่าตัว หนึ่งร้อยหกสิบ บาท

ที่บ้านก็ทำนาครับผม
ปลูกไร่ปลูกนาปลูกข้าวไปครับผม

ตอนอายุประมาณสิบ สิบสาม สิบสาม สิบสองปี
ก็ต่อยเยอะอยู่ครับต่อยประมาณร้อยสองร้อยครับผม
ก็เดินสายแถวภาคอีสานครับก็ได้ก็ได้ก็ได้แชมป์ภาคอีสานรุ่นสามสิบห้าโล
แล้วก็ รุ่น สามสิบแปด โลครับผมภาคอีสาน
อยู่ที่ศิลปิบูลอยู่มาประมาณ สี่ห้าปีครับ
ตอนนี้ผมอายุสิบเจ็ดสิบแปดปีผมก็เลยเข้ามาอยู่ที่กรุงเทพต่อไปครับผม

ขยับเข้ามากรุงเทพกรุงเทพมาเรื่อยๆก็ได้แชมป์ลุมพินีครับผม

มาอยู่ที่ค่ายเพชรยินดีเขาก็ซื้อมาครับ

ผมก็มาอยู่ที่กรุงเทพตั้งแต่อายุสิบแปดนะครับ
ลุมพินีมีร้อยห้าปอนด์แล้วก็ร้อยสามสิบปอนด์ครับผม
ในแชมป์ลุมพินีตอนนั้นก็มีเข่าครับผม
ต่อยลุมพินีมันก็แบบอยู่ในประเทศไทยมันก็มีคนเชียร์เยอะ
แต่ว่าไปต่างประเทศมันก็มีแสงไฟแสงสีเสียงอะไรมันก็ แตกต่างไปก็ทำให้เราตกใจเหมือนกันครับผม
ผมไม่มีคู่ต่อยอยู่ในประเทศไทยครับผม
คือว่าตัวผมก็เริ่มโตขึ้นครับผมก็อยากจะให้ไปต่อยที่ต่างประเทศดีกว่าครับจะได้มีคู่ต่อยเยอะๆครับผม
ก็ปีสองปีทีเดียวครับผมก็ผมก็น้ำหนักร้อยสี่สิบสี่สิบห้าครับผม
คู่ต่อยใน ในประเทศไทยมันมีน้อยครับก็เลยส่งออกต่างประเทศครับผมก็มาต่อยวันครับ
ฝรั่งมันกล้าออกอาวุธครับไม่รู้ว่าเขาจะมารูปแบบไหนครับผม
เพราะว่าไม่รู้ฝรั่งเขาจะออกยังไงครับ เพราะว่าเขามีหมัดที่น่ากลัวครับผม
ตอนนั้นผมท้อก็ประมาณอายุสิบ สิบแปดสิบเก้า
ก็วัยรุ่นก็อยากจะเที่ยวอยากจะอยากจะสนุกเหมือนคนอื่นเขา
เห็นเพื่อนเขาเที่ยวก็ก็อยาก รวมโตเหลืองไปเลยครับผม
ก็มาเห็นพี่นักมวยเขาพี่สามเอ็นครับแกก็บอกครับผม
บอกว่าอย่าเที่ยวเยอะอย่ากินเยอะอย่านี้ครับผม
ก็กลับมาก็มีพ่อมีแม่ด้วยครับส่วนหนึ่งครับผม
ก็ยึดเป็นแบบอย่างครับส่วนมากผมจะเอาคำเสียบัวครับ
แกบอกว่าอย่าลืมบุญคนบุญคุณคนครับผมแกบอกแกบอกประจำนะครับ
ไม่ว่าเราจะดังแค่ไหนก็อย่าลืมบุญคุณครับผม
เจอกับ ลามาสนอฟอะไรนะครับ

เพราะว่าเขาอยู่ที่วันเขาตรวจน้ำตรวจน้ำตรวจเยี่ยวในร่างกายครับผม
คือว่าถ้าล้มหนักเยอะมันก็ไม่มีแรงเยี่ยวมันก็ไม่ผ่านครับผม
เขาก็มีหมัดกับผมมีหมัดแล้วก็เขาก็เร็วครับผม
ก็ทำให้ผมสับสนครับผม
กลับมาเสียโบ๊ทก็จะให้เพิ่มหนักขึ้นไปครับผม
เพราะว่าผมโตครับผมแล้วก็ ก็จะปรับปรุงการบล็อกหมัดครับผม
ตอนนั้นมันเป็น มวยรอบครับผมมวยรอบแปดคนครับ
เพราะว่าเขาจับสลากมาผมได้เจอกับพี่เปโรเซียนเขาครับ
เพราะว่าเขาก็เป็นเต็งหนึ่งครับผม
ผมไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วผมก็จะ สู้ ครับผมตอนนั้นครับ
ก็จะทำให้ดีคิดคิดคิดว่าอย่างนี้ครับ
ส่วนมากส่วนใหญ่ก็มีเขาจะบอกว่าผมแพ้น็อก
ผมก็ไม่ถนัดครับผม ผมก็ผ่านมาได้ก็ ถือว่าเป็นประทับใจมากครับผม
ถ้าเป็นมวยไทยก็อาจจะกอดคอตีเขาได้ฟันศอกได้อย่างนี้ครับ
ตอนนั้นรู้สึกเสียใจมากครับเพราะว่า เพราะว่าผมตั้งใจไว้มากครับผม
คือว่าผมบอกบอกทางเสียโบ๊ทครับ คือว่าผมมันไม่ค่อยถนัดครับผม
เหมือนที่มีอะไรมามัดแขนเอาไว้ครับผมมันต่อยมันออกไม่เต็มที่ครับผม
ประมาณนี้ ผมก็เตรียมตัวไปดีทุกไฟผมเพราะไม่ว่าจะต่อยที่ประเทศไทย
หรือว่าต่อยที่รายการวันก็จะซ้อมเต็มที่ตลอดครับผม
ก็เตรียมตัวไปร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับทุกไฟล์เลยครับ
ก็มีลูกหมัดเย็บแล้วก็เข่าครับผมเพราะว่าเขาพี่เขาตัวเล็กครับ
ก็มีหมัดเย็บมีหมัดเสริมเข้าไปอีกครับผม ก็ดีใจมากที่สุดเลยครับ
เพราะว่าไม่เคยคิดเคยฝันว่าจะได้เป็นแชมป์วันแชมป์ระดับโลกอย่างนี้ครับ
ก็ดีใจครับก็ที่ทำให้ครอบครัวมีความสุขได้ครับผม
อยากจะทำมวยไทยให้ดีครับผมอยากจะป้องกันแชมป์ให้ได้
นานๆครับเพราะว่าไม่เคยคิดเคยฝันว่าจะได้เป็นแช

ดีใจครับก็ที่ทำให้ครอบครัวมีความสุขได้ครับผม
ผมไม่ค่อยกลัวเลยครับเพราะว่าไม่รู้ไม่ว่าจะได้เป็นแชมป์วันแชมป์ระดับโลกอย่างนี้ครับ
ถือว่าก็ภาคภูมิใจอีกครับผม
ผมไม่ค่อยกลัวเลยครับเพราะว่า ไม่รู้ไม่ไม่ว่าจะเป็นใครครับก็จะทำให้เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าเป็นคน

ผมก็แค่ดุ้นหลังขึ้นมา
ผมชนะพี่เขาได้ผมก็ดีใจครับประทับใจครับผม

ผมออกอาวุธได้เยอะครับผมเพราะว่า
ต่อยน็อกด้วยครับวันนั้นชนะน็อกครับผม

เพราะว่าเขาก็ยังไม่ถึงเท่าไหร่ครับผม
ก็คิดว่าน่าจะชนะได้ครับผม

เขาต่อยยากครับเพราะว่าเขารูปร่างสูงใหญ่

ก็มีอาวุธเยอะด้วยครับ
เขาก็มีจุดดีจุดบกพร่องบกพร่องอีกเยอะครับผม
น้องเขาก็เก่งครับผม
ก็อาวุธครบเครื่องครับผม
ก็ถ้าได้ต่อยกันก็น่าจะสนุกครับผม

ลูกศอกให้ให้หนักขึ้นครับผม
แล้วก็มีหมัดมีหมัดที่ดีขึ้นครับผม

ก็จะ ต่อยให้สนุกทำผลงานให้ดีครับผม
ก็ต่างฝ่ายก็อยากจะชนะอยู่แล้วครับผม
ไม่ว่าจะเป็นตะวันฉายหรือว่าเป็นพี่ซุปเปอร์บอล
ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนต่างประเทศ
ผมก็จะพร้อมรับมือกันทุกคนครับ
ผมก็จะป้องกันแชมป์ให้ได้นานที่สุด
ก็จะทำผลงานให้ได้ดีที่สุดครับผม